แต่เขาบ้านรวยปุ๊บแล้วเขามีรสนิยม

ดูมาจนเยอะแล้วจนรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
เรามีสิ่งที่อยากปลดล็อกเราอยากถ่ายเอง

แต่ที่ถ่ายเองคือไปแอบถ่ายคนอื่นเขาคุณผู้ชม
โอ้โห ทำอะไรอะ เมื่อกี้ทำอะไรอะ
เอามือถือไปอย่างนี้ เอาไปแค่นี้ เดี๋ยว

พี่น้ำแข็งว่ารู้สังเกตจังหวะที่พอยื่นพอยื่นใต้

แล้วผมน้องเหมือนเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับหันมานิดนึงแบบเอ๊ะอะไรอะ

โวยวายคือน้องคงงงเพราะว่ามันแป๊บเดียว
แล้วหลักฐานมันอาจจะไม่ได้เห็นแบบเต็มคาหนังคาเขา
แต่น้องเขารู้สึกตัวนะ แล้วโอ้โหเห็นเด็กมัธยมนี้คือวัยลูกพี่เลยนะเนี่ย

เห็นแค่นี้ยังไม่พีคนะเดี๋ยวต้องฟังตอนเขาให้สัมภาษณ์

ชื่อไตเติ้ล ไตเติ้ลชื่อจริงคือนายทัศน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ไตเติ้ล
เห็นพฤติการแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเดินวน เวียนวนเวียนข้างหลังนักเรียนสองคนนี้ ใช่
ได้จังหวะปุ๊บแอบถ่ายเลย มักจะแอบถ่ายแล้วเอามาแชร์ในกลุ่มลับที่ชื่นชอบ อื้อฮือ
คลิปแอบถ่ายเหมือนกันนะ แล้วเขาจะหาเหยื่อตามห้างดังแล้วก็ตามสะพานลอยในกรุงเทพอะ อืม
ถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายช้อนขึ้นมาไง ถ่ายช้อน ถ่ายใต้ กระโปรง
ถ่ายใต้กระโปรง เหยื่อเกือบทุกรายมักจะไม่รู้ตัวหรือบางรายรู้ตัว
ห้างดังแถวสามย่าน เออแถวนั้นโอ้มี ครับ
สองสามห้างนะคุณผู้ชม จนมีพลเมืองดีเนี่ยมาบอกเหยื่อให้รู้ตัว อืม
แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีครับจนศาลออกหมายจับ และตำรวจไปจับ
กลุ่มตัวได้ที่บ้านพักย่านงามวงวานเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
หลักฐานมีเปล่าหลักฐานในมือถือไตเติลมีไหมมีครับ
มีทั้งในมือถือและในคอมพิวเตอร์ คลิปแอบถ่ายโอ้โห เกือบพันภาพ โอ้
คุณผู้ชมฮะ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพ ไม่ถ่ายใครมามั่งวะนะ
แล้วก็มีใบหน้าเหยื่อด้วยนะว่าไปถ่ายยังไงใบหน้าเหยื่อกว่าสี่ร้อยสามสิบราย
ไตเติลสารภาพว่า พี่ผมก็ก็บ้านรวยนะ ฐานะดีนะ อืม
จบปตรีจากมหาวิทยาลัยดังเลยล่ะ เอาไตเติ้ลแล้วมันเริ่มมายังไงเนี่ย อ่าแล้วไง
พฤติการแบบนี้คืออย่างนี้พี่จุดเริ่มต้นเนี่ยผมชอบดูหนังผู้ใหญ่
แนวพิษดารแต่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดนะว่าพิษดารในพิษดารยังไง
แต่ทีนี้พี่ผมดูไปนานๆผมเบื่อ หาความท้าทายที่มันตื่นเต้นดีกว่า
แอบถ่ายเองเลย แอบ ถ่ายใต้กระโปรงเองเลย ทำมา ต่อเนื่อง โอ้โห นี่มันไม่ใช่กระได โลก หลัง คาอืม โอ้ไตเติ้ล
พี่เบิร์ต จุดที่เขาเลือกนะจุดที่คนน้อย อ่า
เช่นร้านเครื่องเขียนพี่น้ำแข็ง คนไม่ได้พลุกพล่านหรอก ทำไมไทย
ก็จะมีพวกนักเรียนนักศึกษาทั้งนั้นเลยดิ
หรืออย่างร้านตรงนี้เห็นไหมก็มีแค่สองคนเนี่ย
ก็ไปแอบถ่ายซะหรือไม่ก็ตามบันไดเลื่อน
เอาไตเติลไม่กลัวกล้องวงจรปิดเหรอ

ก็เหมือนกับแบบตื่นเต้นดีว่าเราเราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมไม่ได้ต้องการผลลัพธ์ อาทิตย์หนึ่งทำ
ราย สามสี่ราย จะทำกลางวันกลางคืนเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดา สามสี่รายครับ ส่วนใหญ่ผมไปวันธรรมดานะ วัน
เพราะว่า เสาร์อาทิตย์มันไม่ไม่ค่อยมีคนใส่ชุดแบบกระโปรงอะไร ธรรมดา
ขอโทษทุกคนนะครับที่ผมไม่ให้เกียรติผู้หญิงแบบนี้
หลังจากนี้ผมก็จะให้เกียรติเป็นลูกผู้ชายมากขึ้น
ก็ประมาณนี้ครับก็ต้องขอขอโทษด้วย

และผมจะเป็นลูกผู้ชายมากขึ้น
ที่ผ่านมาที่เขาถ่ายนะคุณผู้ชมไม่ได้ถ่ายใต้กระโปรงอย่างเดียวนะพอถ่ายใต้กระโปรงเสร็จเขาจะเอามือถือมาถ่ายหน้า ผู้หญิงเอาไว้ด้วย ใช่ เหมือนว่าไอ้กลุ่มที่เขาเอาไปแชร์
เขาจะได้แชร์ให้เห็นไงว่านี่คือใต้กระโปรงของใคร
ถูกต้องแล้วเขาจะเลือกนะคนหุ่นดี

อนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี

การกระทำอนาจารย์ไว้เพื่อแสวงหาประโยชน์

ใช่แล้วเห็นเมื่อกี้ใช่ป่ะรูปที่ขึ้นหน้าจอเยอะ
โอ้โหลูกผู้เสียหายทั้งนั้นน่ะ โอ้โห

ถ้าคิดจะกลับตัวกลับไปกลับใจจริงก็เอาลองดู
สังคมนะให้โอกาสเอาเอาลองดู